การซื้อขายทางออนไลน์ตอนนี้นะคะจะต้องเอาให้มั่นใจนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการหลอกกันเยอะหลอกกันยั้นขายทุเรียนนะคะ
คือแม่ค้าที่จังหวัดแพร่เขาบอกว่าอยู่ไกลไม่ได้อยู่เมืองจันท
แต่อยากขายทุเรียนก็เลยสั่งจากเมืองจันทร์มาขาย
ถูกหลอกทุเรียนไม่ได้เงินก็ไม่ได้นะคะ
และแถมตอนนี้ปิดเฟซบุ๊กหนีไปด้วยนะคะ
ผู้เสียหายชื่อว่านางศรีสุดาแก้วดำอายุสี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าเธอสั่งทุเรียนมาจากจันทบุรีสามเจ้า
แต่มีอยู่หนึ่งเจ้าที่เธอไม่ได้ทุเรียนเงินก็หายปิดเฟซบุ๊กหนี
เธอบอกว่าเธอเริ่มสั่ง ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ สั่งจากจังหวัดจันทบุรีเลย
จ่ายเงินมัดจำไป สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท แล้วก็นัดส่งกัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน
เอาแต่นับจนถึงวันนี้นะหนึ่งเดือนกับอีกประมาณสองสัปดาห์แล้ว
ทุเรียนก็ยังไม่มารอแล้วรอเล่าค่ะ
โทรไปก็ไม่รับสายและหนักสุดตอนนี้ปิดเฟซบุ๊กหนี
มั่นใจเลยตอนนี้เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพลองค่ะทุเรียนเธอบอกว่าฝากไปถึงแม่ค้าคนนั้นด้วยนะ
ถ้าเอาทุเรียนมาหรือให้เงินคืนก็จะไม่เอาเรื่อง
เพราะเธอทราบมาว่าแม่ค้าทุเรียนจากจันทบุรีรายนี้หลอก

ก็ต้องการถ้าไม่มีเงินคืนให้ก็ขอให้เป็นทุเรียน
ตามที่จำนวนที่โอนไปอะค่ะแล้วก็จะไม่เอาเรื่อง
ตอนนี้โอนเงินไปเท่าไหร่ สองหมื่นห้าสี่ร้อยบาทค่ะ
ถ้าเป็นทุเรียนกี่กิโล
เป็นทุเรียนนี้ตอนอยู่ที่ราคาขึ้นลงของแต่ละครั้งค่ะ
ตอนนี้ตอนที่ตกลงซื้อกันแปดสิบห้าบาทรวมค่าขนส่งสองหมื่นห้าสี่ร้อย
ตำรวจสพลองเองหลังจากได้รับแจ้งความนะคะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวจะประสานตำรวจสพท่าใหม่ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ท่าใหม่จันทบุรีนะคะ

คุณตำรวจฝากเตือนไปอีกนิดนึงค่ะเตือนผู้ค้าขายทางออนไลน์
บอกว่าตอนนี้ระมัดระวังถ้าจะติดต่อค้าขายกับใคร

จากทุกวันนี้มันมีคดีแบบนี้เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นหลอกขายลอตเตอรี่
หลอกขายออนไลน์ตอนนี้ยังเป็นข่าวอยู่เนี่ยนะคะ

ก็มีมาเรื่องขายทุเรียนอีก
และยังไม่นับคนขายรายย่อยอีกนะ
ที่บางคนสั่งมือถือไปได้ก้อนหินกลับมา
มันน่ากลัวจริงค่ะซื้อของออนไลน์ตอนนี้
คือเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์คือก็ต้องบอกว่ามันเป็นดับสังคมเหมือนกันนะ
เพราะว่าสะดวกสบายง่าย
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่เห็นของก่อนไม่ได้จับของก่อน
เราก็ไม่รู้เลยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ย
ของที่ได้หรือคนที่ซื้อด้วยเนี่ยมันไว้ใจได้ไหม

ไม่ว่าจะเป็นแอปไม่ว่าจะเป็นซื้อของขายของก็ตาม
อย่างข่าวที่เด็กเล่นแอปหาคู่
จริงแอปหาคู่เนี่ยคือมันก็เล่นได้นะ
ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจได้ว่า
มันจะดีไม่ดีมันจะเจอคนที่มันเชื่อใจได้ไหมอะไรแบบนี้